ผ้าสีขนมจีน

เดี๋ยวท่าอะไร ขนมจีน ท่าทำขนมจีน

แล้วเรื่องแรกที่เราจะพาไปก็คือขนมจีนที่เขาว่ากันว่าราคาถูกที่สุดในประเทศชาตินี้

โอ้โหยังมีขายอยู่นะไปดูกันครับ
นี่เลยเจ้าของร้านเขากำลังตักเลยนะเมื่อกี้

แล้วบอกเลยว่าเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นได้ยินไม่ผิดนะครับ
ขนมจีนร้านนี้ ลูกค้าที่นั่งทานกันอย่างอร่อยเมื่อสักครู่เนี่ย

สถานที่ตั้งครับอยู่ที่ ทางด้านหมู่เจ็ดนะครับ
ตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังครับ
ไปเจอกับคนนี้เลยเจ้าของร้าน
ก็คือนางนิพาคล้ายกลิ่นอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวต้นเหลียงนะครับ

ขายเพียงราคาชามละห้าบาทเท่านั้น
ถูกมากเลยอะคุณนี่ห้าบาทชามเท่านี้เลยเหรอคะ นี่คือห้าบาทนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป ค่ะ
ทานฟรีครับก็คือเป็นผู้สูงอายุ

ฝากท้องกันไว้ได้เลยร้านนี้ ใช่

ไปถามนางนิพาเจ้าของร้านนี่แหละว่า
ขายขนมจีนจานละห้าบาท

บอกว่านานกว่าสิบห้าปีแล้ว

แล้วก็ขายควบคู่ไปกับการทำขนมพื้นบ้าน
เช่นขนมเต่าขนมบ้าขนมด้วง

สลับสับเปลี่ยนกันทุกวันเพื่อไม่ให้ลูกค้า
ในราคาถูกแบบนี้เลยแหละคุณผู้ชมครับ
ส่วนสาเหตุที่ขายถูกแบบนี้

รอบรั้วบ้านก็คือเป็นพืชผักสวนครัว
แล้วก็มีทั้งมะพร้าวขมิ้นตะไคร้ใบเตยใบมะกรูด
พริกสดและพืชต่างเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องไปจ่ายตลาด
เอาแถวบ้านนี่แหละมา
ทำให้สามารถลดต้นทุนลงไปได้เยอะเลย

เพราะว่าขายถูกแล้วเห็นคนกินก็มีความสุข
คนขายก็มีความสุขตามไปด้วย

จะขายขนมจีนได้วันละประมาณสิบถึงสิบห้ากิโลกรัม
ขายตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็ไปจนถึงเก้านาฬิกานี่แหละ

ขายหมดทุกวันเขาบอกแบบนี้ช่วงเช้าไปลองฟังเสียงดู ห้าปีแล้ว
ขายจาหน้าบาทตลอด ลูกค้าเป็นไงบ้าง มากลูกค้า

ครึ่งกระจกหมดเลย สิบสองสิบห้า วันละกี่กิโลคะ
อยู่ได้ หายร้อยสองร้อยก็อยู่ได้เลย กำไรเท่าไหร่
ทำไมถึงขายห้าบาท สนุกนี่ คิดจะปรับเพิ่มราคา
ไม่เพิ่ม ของขึ้นก็ไม่เพิ่ม เนี่ยอยู่แบบนี้เนี่ย ทำไมถึงไม่เพิ่มอะ ไม่เพิ่มสงสารคนเลย
บางคนยังยังมีสามบาทก็กินสาม
บาท สามบาทก็ขาย

ผู้สื่อข่าวถามทำไมคุณยายยังขายราคานี้อยู่ได้ยังไง
สนุกนะคุณยายบอกสนุก

ขายแล้วมันเห็นคนทานเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับ
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านนี้ก็คือชาวสวนยางพารานี่แหละ
เสร็จจากการขายน้ำยางสดแล้วก็ไปแวะซื้อ

นอกจากนี้ยังมีกลุ่มนักเรียนข้าราชการและประชาชนทั่วไป

ยายแกบอกว่าหากมีใครจ้างไปทำอาหาร
ในงานต่างก็จะรับจ้างไปทำอาหารด้วยนะครับ
แต่จะหยุดขายขนมจีนในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง
คุณยายก็บอกว่าทำแล้วรู้สึกมีความสุขมีความสบายใจได้ช่วยเหลือชาวบ้านในภาวะ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีในช่วงนี้นั่นเอง โอ้คุณยายขยันมากเลย เศรษฐกิจแบบนี้ขายราคาเท่านี้เรียกได้ว่าพออยู่พอกินพอเพียง
นะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่แอบอ่านข้อความทางไลน์ที่ส่งมา
เขาบอกว่าวันแม่ไม่ได้มีปีละครั้ง
เพราะว่ามีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วัน
ก็คือบอกรักแม่ทุกวัน
ดิฉันแบบประทับใจมากก็เลยอ่านให้ฟังกันนิดหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงของอาหารเมนูยักษ์นำมาเสิร์ฟอีกเช่นเคย
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยขอเอาใจคนสายตาสั้นลูกค้าสายตาสั้นนิดนึง
จะได้เห็นเมนูยักษ์ชัดกันสักหน่อย
ไปกันเลยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อย่างที่บอกว่าเมนูยักษ์ มันยักษ์ตรงไหนรู้ไหมคะ ครับ
มันใหญ่มากเลยใช่ไหม มันยักษ์ตรงเมนูค่ะคุณ
โหไม่ใช่ชามยักษ์วันนี้เราไม่ได้นำเสนอเรื่องราวของชามยักษ์นะคะ
เจ้าของร้านข้าวต้มสุดเก๋ทำเมนูฉบับยักษ์เอาใจลูกค้าสายตาสั้น
พร้อมราคาอาหารที่แบบชัดเจนมาก
ลูกค้าส่วนใหญ่ประทับใจในรสชาติแล้วก็ร้านของอาหารของทางร้าน
แต่ที่ประทับใจที่สุดนี่แหละคุณผู้ชมเห็นจะเป็นเมนูรายการอาหารที่มีขนาดใหญ่มาก
เอาใจคนเท่าคนแก่หรือว่าคนสายตาสั้นโดย

นายนัทพงศ์มีมีวงสมอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ขายข้าวต้มร้านนี้มานานกว่าห้าปีแล้วนะคะ
มีอาหารบริการลูกค้ากว่า หนึ่งร้อย เมนูด้วยกัน
และไม่สามารถที่จะแนะนำลูกค้าได้หมด
คือบางทีลูกค้าถามมีอะไรบ้าง

ก็เลยคิด ทำเมนูยักษ์ขึ้นมา เออ
แล้วก็ใส่ชื่อเมนูของทางร้านเอาไว้ทั้งหมดในหน้าเดียวนะคะ ครับ
คนที่สายตาสั้นก็สามารถอ่านเห็นได้ง่าย

ข้อที่หนึ่งคือรูปลักษณ์การมองสะดวกตา
สองเห็น เกี่ยวกับด้านราคา ลูกค้าจะได้สบายใจเกี่ยวกับเรื่องราคาคิดตังค์คิดไปได้พร้อมกัน ไม่มีการชาร์จไม่มีการอะไรลูกค้าก็มั่นใจ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะแผ่นเมนูอาหารแผ่นนี้ที่คุณพี่เขาถือไว้เนี่ย
มีขนาดกว้างถึงแปดสิบเซนติเมตร
แล้วก็ยาวนะคะความยาวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรก็คือประมาณสองฟุต
วัดง่ายสองศอกต่อกันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทางร้านยังมีโปรโมชั่นวันเกิดด้วยนะ
เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนเท่านั้นแหละ
ก็จะได้รับแตงโมจานใหญ่ไปเลยหนึ่งจาน
นี่ส่วนใครที่เดี๋ยวนี้เขาต้องมีถ่ายรูปอาหารก่อนใช่ไหม
แล้วก็ยำไข่เค็มจานใหญ่ไปเลยอีกหนึ่งจาน

ง่ายมากซึ่งลูกค้าเขาบอกว่าชอบทางร้านนี้ที่
ร้านเนี่ยก็มีการระบุชื่อเมนูแล้วก็ราคาอาหารไว้อย่างชัดเจน
ส่วนใหญ่นะคะอาหารจะราคาจานละห้าสิบบาทซึ่งถือว่าไม่แพง
และการระบุราคาชัดเจนแบบนี้ยังเป็นการไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอีกด้วย
แม่การที่มีเมนูใหญ่แบบแผ่นเดียวอย่างนี้มันดีอย่างหนึ่ง

เดียวแล้วก็ตัวใหญ่มากราคาก็มี
ให้เห็นเลยว่าราคาตามนี้ไม่มีโกงแน่นอน เอาล่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งพาไปจังหวัดอ่างทอง

แหละแต่กินด้วยความแค้น มันจะดีเหรอคุณ

จับเจ้างูเห่าตัวที

เลยเพราะว่าไปกัดกินพวก
บเขียดที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ แล้ว

อีกต่างหากพอเจอเจ้าตัวเนี่ย
ไอ้เจ้างูเห่าเจ้าปัญหาเนี่ย

แล้วคนอยากกินเป็ดก็เลยกินงูที่กินเป็ดเข้า

คล้ายอย่างนั้นแต่เรื่องราวเนี่ยเดี๋ยวจะ
ล่าให้ฟังที่เห็นกำลังผัดนี่นะครับไม่ใช่

เนื้องูเห่านี่แหละที่นายชะล

ลังจะลอก ถลก ถลกหนังเลยค่ะ

สีขาวโอ้พอเอา

ละเอียดแบบที่เห็นนี่แหละครับ

ว่าตีงูเห่ายาวกว่า
สองเมตรครับไปเจอบริเวณ
สาราบ่อเลี้ยงปลาจนตายไป

งูเนี่ยนะเข้าไปกินกบและฉกเป็ดที่เลี้ยงเอา

แล้วนำไปหั่นเป็นท่อนสับจนละเอียดแล้วครับแล้วก็นำไป
ผัดจนมันสุกจากนั้นครับก็ไปทำอาหาร

ทะอย่างที่เห็นแล้วก็ตั้งบนเตาถ่านไฟปานกลางครับ

ไปผัดจนหอมครับนี่คือวิธีการทำ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปลองฟังคุณ

หายหลายตัวส่วนเป็ดเนี่ยก็โดนสัตว์มีพิษ
จนตายครับโอ้โหที่เลี้ยงเอาไว้บริเวณ
เอาล่ะเดินทางมาถึงในช่วงไฮไลท์ของตลอดกินในวันนี้แล้วนะครับ
มีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่ง
ก็เดินไปดูได้ยินเสียงขู่คล้ายเสียงงู
ห่าจากใน อย่างนี้เหรอคะคุณ

ที่วางอยู่ข้างสาลาไปดู

กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยเตรียมจะ
ทำร้ายเลยนะสุดท้ายต้องตีนี่แหละ

นะ แต่ก็ไม่รู้

อาหารมันซะเลยให้หายแค้น เออคือ

เวียดนามอาหารอีสานต่างคราวนี้
คราวนี้ตลอดกินเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปทานอาหาร
เกาหลีกันบ้าง นี่เป็นไง

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปที่ร้านนี้นะครับ

ไปติดตามกันในช่วงของตลอดกินครับ คือแด้
สดีครับคุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้
ต้องเริ่มด้วยการพูดภาษาเกาหลี
อันยองอาเซโอครับเพราะว่าวันนี้นั้นเราจะ
ไปทานอาหารเกาหลีเลิศรสกันนะครับ
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับแถวสาทรนะครับแล้วก็
ผ่านสาธรณ์สิบเอ็ดเข้ามาในที่จอดรถแห่งนี้ที่
ผมพาคุณผู้ชมมานะครับที่แห่งนี้ถือว่าจอร์ด
รถได้สบายมีที่จอดเพียบแถมปลอดภัยอีกด้วยนะครับ
และร้านที่เราจะพาคุณผู้ชมไปครับคุณผู้ชมครับ

หิวจนร้องผิดร้องถูกต้องขอโทษแฟน

รีบไปหาอาหารเกาหลีร้านนี้แล้วก็
รับประทานกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะ

ร้านอาหารเกาหลีซุป
โซคาเฟ่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
เข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าครับ

เอาล่ะเดินทางมาถึงในช่วงไฮไลท์ของตลอดกินในวันนี้แล้วนะครับ

เอาล่ะเดินทางมาถึงในช่วงไฮไลท์ของตลอดกินในวันนี้แล้วนะครับ

เอา
เอาล่ะเดินทางมาถึงในช่วงไฮไลท์ของตลอดกินในวันนี้แล้วนะครับ
อาหารเกาหลีเนี่ยโอ้โหวางเรียงรายอยู่แล้วแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วด้วย
สวัสดีครับคุณเดียครับ ร้าน
อาหารซุปเปอร์โซคาเฟ่โอ้โห
พูดถึงร้านอาหารของเราหน่อยว่า
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรเอ่ย ได้ค่ะก็

นะคะ จะเป็นอาหารสูตรโฮมเมดจริง
ตามชื่อเลย Super Soul เพราะว่าสูตรอาหาร
แล้วเนี่ยมาจากเมืองโซล

ใช่ ช้อนตะเกียบ ช้อนตะเกียบ

เอ้าตะเกียบมันจะต้องเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ

อย่างแรกที่เราจะรับประทานในวันนี้ ค่ะ

ชื่อ Super Soul Fried Chicken ค่ะ

ชื่อเมนูนี้ชื่อกำจะถังค่ะ
เมนูต่อไป
ต่อไปงั้นทานตัวนี้ดีกว่า

ษาเกาหลีชื่อพาจอน เมนู

นะคะ ชื่อ Spicy Carbonara
เมียน เจ้าข้าวตัวนี้คืออะไ
เอ่ย อันนี้เมนูนี้ชื่อบูโกกิดับบับนะคะ
ก็คือข้าวหน้าหมูบูโกกิ เมนูต่อไปแนะนำ

เรื่องของสุขภาพ

อันนี้ก็เป็นการผสมผสานระหว่างส่วนผ
สมทั้งของฝรั่งแล้วก็ของเกาหลีนะคะ

นั่นล่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือกิมจิอะโวคาโด
สลัดค่ะ คุณผู้ชมเขาเห็นแล้วเนี่ย

มายังไงดีเอ่ยจุดสังเกตของร้านเป็นยังไงฮะ

ตั้งอยู่ที่ซอยสาทรสิบเอ็ดก็

กินวันนี้เราเดินทางมาทานที่นี่แล้วนะครับอาหารอ

คุณผู้ชมล่ะครับมาแล้วหรือยังเดี๋ยวสักครู่ไปเจอกันต่อที่ในสตูดิโอครับ
ถามคำเดียวเลยค่ะ อร่อยไหม ครับ โอ้โห หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ รสชาติและรสชาติของอาหารเกาหลีเป็นอย่างไร กินไม่พูดไม่จาเลย
บอกได้เลยว่ารสชาติจะถูกปากคนไทยมากเพราะว่ารสชาติของอาหารเกาหลีเนี่ยมันจะเผ็ดนิดนึงมันจะรสชาติจัดจ้าน
ค่ะใช่แล้วคุณผู้ชมอยากรู้ก็ต้องไปลองชิมกันดูเอาเองนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ